พาคุณผู้ชมกลับมาที่ท้องถนนเป็นการย้ำเตือนว่า
ต้องระมัดระวังจริงนะคะไม่ใช่แค่ตัวเราเอง
เพื่อนรอบข้างที่ขับขี่รถยนต์อยู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุการเฉียวชน
รถเทศบาลกับรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราดูนะคะ
ไหนฮะ รถที่ขี่มาเนี่ยนะคะคือคนที่เขาขับขี่เนี่ยเสียหลักเนี่ยค่ะ
แล้วล้มลงไปตรงล้ออะ มันเฉียวกันนิดเดียว เข้าล้อพอดีเลย
แล้วล้มลงไปตรงล้อหลังคุณนัทพงศ์ถูกเหยียบเข้าที่กลางลำตัว
เสียชีวิตอย่างน่าสลดจริงค่ะมันนิดเดียวเองคุณผู้ชม
นิดเดียวเองจริงคนที่เห็นนี่แตกตื่นตกใจนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนสุขประยูนนะคะที่อำเภอพนัฐนิคมชนบุรี
ตำรวจสพพานทองค่ะพบว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นชายสูงอายุ
สีขาวแดงเนี่ยล้มทับร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ก็คือเป็นรถของผู้เสียชีวิตนั่นแหละนะคะ
นายสมบัติแซ่เอี้ยวอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับรถเทศบาล
บอกว่าระหว่างขับมาไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ
สันนิษฐานอย่างนี้ค่ะว่ารถมอเตอร์ไซค์น่าจะหักหลบรถที่จอดข้างทางหรือเปล่า
ก็เลยทำให้มาเกี่ยวเฉียวชนกันแล้วก็เสียชีวิตอย่างที่เราเห็นในภาพนี่แหละค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดมุมอื่นนะคะ
ต้องไปเอามาดูตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ